คุณผู้ชมฮะต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าพอมีเรื่องของโควิดสิบเก้ามาเนี่ย
ประชาชนไม่ค่อยไปทำบุญที่วัดเหมือนเคย

กลัวกับเรื่องของคนไปเยอะเดี๋ยวโควิดจะมงจะมาอะไรแบบนี้
พระท่านฝากบอกมาว่าพระเดือดร้อนมากวัดแห่งนี้อยู่ที่เชียงใหม่
คือเขามีหมาเป็นหมาวัดที่คนเอาไปปล่อยสองร้อยกว่าตัว
แล้วพอโควิดมาคนก็เอาหมาไปปล่อยวัดเพิ่มมากขึ้น
ไม่มีเงินซื้อข้าวให้มันกินอาหารมงอาหารหมาก็จะไม่พออยู่แล้ว
นะฮะอันนี้คือวัดแม่หยวกนะฮะอยู่ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
พระครูสมุอภิษฎสิทธิ นายโยนะฮะท่านเป็นเจ้าอาวาส
แบกรับภาระในการดูแลหมาเป็นร้อยร้อยตัว

ให้เนรรับช่วงต่อช่วยดูแลแล้วก็ช่วงโควิดเนี่ยนะกำลังระบาดแบบนี้
คือเวลาตอนอยากเลี้ยงก็เลี้ยงนะ
เวลาตอนไม่อยากจะเลี้ยงมันไม่รักมันก็เอามันไปปล่อยวัด
มันเป็นปัญหาที่มันเป็นแบบนี้มานานมากแล้วตั้งแต่ก่อนโควิดก็เป็นแบบนี้

แล้วก็ชอบไปปล่อยวัดเป็นภาระของพระของเนรต้องดูแล
แล้วเฉพาะหมาพิกงพิการ ภาระมันก็มากขึ้น น่าสงสาร ค่ะ
พอเลี้ยงไม่ไหวก็เอาไปทิ้งกัน
บางทีนะคุณเอาไปมัดเอาไว้กับประตูรั้วของวัด
บางทียกกรงมาก็มีมาวางไว้เลย
บางตัวท้องก็ทิ้งเอาไว้เลย
บางตัวอายุเยอะป่วยพิการก็เอาไปไว้
วัดทำยังไงสงสารก็ต้องเลี้ยงมันต่อ
แล้วก็เป็นการต้องใช้เงินมากขึ้นต้องทำกรงต้องทำคอกเอาไว้ให้มันอยู่นะฮะ
ท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดมันทำให้ญาติโยมเนี่ยไม่ค่อยไปวัดทำบุญน้อยลง
จากที่เคยมาบริจาคข้าวอาหารเม็ดเลี้ยงมงเลี้ยงหมามันก็น้อยลง
แต่ละวันเนี่ยต้องใช้ทั้งข้าวสารไก่บดหมูบดแช่แข็งวันหนึ่งยี่สิบกิโล
ต้มผสมข้าวเลี้ยงหมากัน
ค่าใช้จ่ายเฉพาะการเลี้ยงหมาเดือนละหมื่นกว่าบาท
อาหารจากการบินทบาทที่เคยมาเลี้ยงก็ไม่พอแล้วเพราะว่าพระก็ต้องฉันด้วย
โดยต้องเปลี่ยนการให้อาหารมื้อเช้าตอนนี้เลี้ยงแต่ข้าว
ส่วนมื้อเย็นผสมอาหารเม็ดไปแทนเพื่อเป็นการประหยัดเงินนะเอาไปสั่ง

เพราะว่าญาติโยมกลัวติดโควิดกันอะไรกัน
ช่วงนี้ทางวัดขาดแคลนเรื่องข้าวสารอาหารเม็ด
และอีกตัวอย่างหนึ่งก็ยศนี้ช่วงนี้ก็มีญาติโยมเอาสุนัขเอาอะไรมาปล่อยกันเยอะแยะพอสมควร
มีทั้งหมาตั้งท้องด้วยแล้วก็หมาพิการด้วย
เอามาปล่อยทั้งกงแล้วก็ผูกเชือกล่ามโซ่ไว้ประตูวัดก็มี
ก็รวมๆแล้วสองร้อยกว่าตัวต้นๆตอนนี้มาที่ทางวัดดู
ถามท่านต่อท่านคนเอามาปล่อยบ่อยขนาดไหน

แต่ละวันท่านตื่นมาเนี่ยต้องไปลุ้นว่าหน้าวัดจะมีหมามาปล่อยไหม
แล้วก็มีสมาชิกใหม่มาทุกวันทุกวันแบบนี้

สองใครพอมีกำลังบริจาคข้าวข้าวสารอาหารเม็ดไปหน่อย
เอาไปได้ที่วัดแม่หยวกอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ